ท่านผู้ชมครับดูเรื่องการขจัดปัญหาทุจริตให้หมดไปหน่อยนะครับ
จากการทำงานขององค์กรอิสระแล้วเนี่ย
ประชาชนเราก็ต้องไม่เมินเฉยด้วย ใช่

การต้านทุจริตเนี่ยเริ่มได้ที่ตัวเรานะครับ
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปย้อนรอยคดีสำคัญ
ที่สามารถเอาผิดนักการเมืองได้
จากเบาะแสที่ได้จากภาคประชาชนนะครับ

พย์สิน โดยคดีนี้สำเร็จได้ด้วยเบาะแสจากภาคประชาชน
ทั้งชมรมแพทย์ชนบท เภสัชชนบท องค์กรพัฒนาเอกชนด้านสาธารณสุข
ต้านคอร์รัปชันเชิงนโยบาย โดยคดีนี้ปปช.ได้รื้อขึ้นมาพิจารณาใหม่
โดยใช้ระยะเวลาถึง สี่ ปี หลังพบข้อสังเกตเส้นทางการเงินที่ผิดปกติ
ในบัญชีเงินฝากของคนใกล้ชิดนายรักเกียรติซึ่งมาจากบริษัทยา
ความสำเร็จครั้งนี้สะท้อนว่าภาคประชาชนคือกลไกที่สำคัญในการเดินหน้าป้องกันและปราบปรามการทุจริต
ด้วยเหตุนี้พรปปปชฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
จึงกำหนดให้มีการจัดตั้งกองทุนปปชเพื่อสนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชนในการตรวจสอบรัฐ
รณรงค์ต่อต้านการทุจริต คุ้มครองผู้ชี้เบาะแส
และจ่ายค่าทดแทนความเสียหายสำหรับผู้ชี้เบาะแส
ปปชจึงได้เปิดตัวแอปพลิเคชัน V-Strong เครือข่ายเฝ้าระวังกลโกง
เพื่อให้ประชาชนสามารถร้องเรียนการทุจริตประพฤติมิชอบได้โดยตรง
เพื่อสอดส่องหาเบาะแสป้องกันการทุจริตในชุมชน
นอกจากพรปปปชฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
จะส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนแล้ว
ยังมีการยกเครื่องใหม่ โดยเพิ่มคุณสมบัติปปชให้สูงขึ้น
วางกลไกให้ประชาชนเข้าชื่อตรวจสอบปปชได้
เพิ่มอำนาจกำหนดกรอบระยะเวลาการทำงานที่ชัดเจน
ลดภาระงานเพิ่มการตรวจสอบที่เคร่งครัด
ตัดบทบาทวุฒิสภาในการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
สนับสนุนโดยกองทุนปปช.